โอ้ยเดินสายดังใหญ่แล้วนะฮะสำหรับลุงพลนะครับก็ราศีมา
ร่าจับงานก็เข้าออกอีเวนต์แล้วเมื่อวานไปออกอีเวนต์นี่
นะฮะเดินเท่ออกมาเลยนะฮะเดินเท่ออกมาเลยนี่ที่โชว์รูมของบริษัท
โตโยต้าเบสผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าสาขาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ
ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาพร้อมกับภรรยาก็คือนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนนะฮะ
ก็ได้รับการติดต่อจากเสียบอยครับ
บอยก็คือนายเฉลิมชนวุ่นบำรุงผู้บริหารโชว์รูมรถยนต์ยี่ห้อดัง

โดยในงานนี้มีการเชิญแขกเรือมาในงานจำนวนมาก
แล้วก็แน่นอนแฟนคลับลุงพลลุงพลสู้จากบ้านชุมพล
มากรี๊ดมากรี๊ดเต็มเลย ใช่ มีถือป้ายด้วยนะคะ
มีเขามีป้ายไฟแล้วก็แบบพอไปถึงที่พื้นที่ไหน
บางทีก็เอาผ้าขม้าเคียนเอวเอาพวงมาลัยดอกดาวเรือง
เหมือนกับแบบสมัครลงเลือกตั้งอย่างนั้น
เมื่อวานตอนเปิดตัวออกมาโอ้โหคนกรี๊ด ออกมาแล้ว
ก่อนที่จะมาถึงที่โชว์รูมนี่คือเขาให้ลุงพลได้ลองนั่งรถของเขานะ
รถของที่โชว์รูมเปลี่ยนแบบสามคัน
เหมือนกับให้ลุงพลได้รู้สึกสัมผัสถึงสมรรถนะของรถว่าเป็นยังไง
เออนะฮะพิธีกรในงานถามลุงพลหลายคำถาม
ก็เหมือนการพูดคุยนะบางคำถามโอ้โหมีเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับนะครับ
โดยเฉพาะคำถามนี้ ยังไงคะ?
ถามว่าลุงพลป้าแตนมีแผนการที่จะมีทายาทคนที่สามหรือเปล่า

ค่ะ เออนะฮะแต่จะมีทายาทคนที่สามหรือเปล่า
แล้วพอลุงพลตอบตอบว่าอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังกัน
แล้วเสียงเฮดังลั่นโชว์รูมเลยแล้วก็มีเสียงของลุงพลอ้อนแฟนคลับ
ให้กดไลค์กดแชร์ช่อง ยูทูบ ที่ลุงพลและป้าแตนทำขึ้นมาด้วยนะครับ
ฟังเสียงลุงพลกันหน่อยดีกว่าฮะ
อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ทุกฝ่าย
ที่ถูกพาดพิงหรือว่าถูกเป็นผู้สงสัยในการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ซึ่งสิ่งนี้ ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทยเนี่ย
ในส่วนที่ผมเคย ไปขอพร กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
ผมก็ภาวนาเสมอว่าอยากจะให้
นี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ลุงพลพูดถึงคดีของน้องชมพู่นะฮะ
แต่อย่างที่บอกไปพอพิธีกรถามว่าลุงพลกับป้าแตนนี่มีแผนที่จะมีทายาทคนที่สามหรือไม่
ลุงพลหันไปมองศพตาสายตาของป้าแตน
เดี๋ยวป้าแตนให้กำลังใจอยู่ ข้างๆตลอด เวลาเลยอะ มา สิ เขินนะ
เกิดนะตกลงกันว่าจะเอาทายาทคนที่สาม
ลุงพลบอกตกลงกันแล้วครับจะเอาทายาทคนที่สาม

เสียงเฮกันดังลั่นโชว์รูมเลยนะฮะ
แล้วก็นี่แหละครับอย่างที่บอกลุงพลก็อ้อนแฟนคลับให้ไปดูยูทูปนะฮะ
แล้วก็พิธีกรในงานก็ถามอีกคำถามหนึ่ง
บอกว่าตอนนี้ชีวิตของลุงพลและป้าแตนเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเก่า

นะครับลุงพลป้าแตนก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนอยู่บ้านกกอก
ก็รับจ้างกรีดยางทำงานตั้งแต่หกทุ่ม
เสร็จก็เที่ยงอีกวันหนึ่งถึงจะได้พักผ่อน
พิธีกรก็ถามว่าอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับลุงพลก็บอกว่าต้องขอบคุณทุกกำลังใจ
ทุกคนที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้
หากมีอะไรสงสัยหรือต้องการสอบถามเรื่องใด
ผมก็พร้อมตอบให้หายสงสัย
จากนั้นลุงพลก็เล่นเกมกับแฟนคลับ

เนี่ย แจกลายเซ็นอะ อันนี้ก็เป็นแฟนคลับ
แฟนคลับเขาแบบเป็นไอ้แมงมุมมารอเลย
แล้วก็เอาปากกามาให้ลุงพลเซ็นชื่อเซ็นลายเซ็น

รางวัลให้แก่ผู้โชคดีห้าสิบคน
แล้วก็ได้ถ่ายภาพกับลุงพลป้าแตน
ก่อนที่ลุงพลป้าแตนจะเดินทางกลับมานะครับ
ช่วงนี้ลุงพลป้าแตนก็เท่าที่คุณอุ๊บบอกนะ
เห็นว่าจะมีงานอะไรมาเยอะแยะเลย
คือเหมือนกับพี่อุ๊บเขาก็เปิดตารางงานให้ดู
คือแบบจ้างงานจ้างของลุงพลเนี่ยนะ
รีวิวคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพญา

แล้วก็มีแบบคลินิกทำฟัน

แล้วก็สามแสนห้าแสนอย่างนี้เดินแบบหมาแมวนี่งานการกุศลหน่อย

โอ้โหการชุกอะเนี่ย ใช่ค่ะ